ก็แข่งขันดุเดือดมากมีถึงสามใบแดงนะครับ
จากการแข่งขันสี่คู่ครับ อ๋อคำว่าดุเดือดนี้
นึกว่ายิงประตูกันเยอะ ใบแดงเยอะ ใบแดงยิงก็เยอะ
แต่ว่าใบแดงนี่ถือว่าเป็นใบแดงไฮไลท์นะครับ
เถียงกันแล้วผู้ตัดสินให้ใบแดงเลยครับไม่ค่อยเห็นคู่นี้เลยครับ
ศรีสะเกดชุดสีส้มเจอกับชลบุรีนะครับ โดยทางเจ้าบ้านเนี่ย
ได้จุดโทษก่อนเลอรอดีต้าครับ
กองหน้าศรีสะเกดไปโดนชลทิศนะครับขัดขา
แล้วผู้สินเนี่ยให้ฟาวริต้ายิงเข้าไปนะครับ
หนึ่งต่อศูนย์ อดีตศูนย์หน้าของเรดดิ้งนะครับ
มาเล่นใน ประเทศไทยเป็น ปี แรกครับ และจากนั้น ลูกนี้เกือบจะทัด เหมือนกัน วีรชัยที่ค้ำอยู่ข้างหน้า ช
ครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบสองชมบุรีมาได้จุดโทษคืนบ้างนะครับ
ทศพรเขมงกิจนะครับ ไปทำแฮนด์บอล
แล้วมีจังหวะปัญหานอกเกมนะครับเกิกฤทธิ์กับทางรอลิต้านะครับ
ครับ คือเมื่อกี้ยังไม่เป็นไรครับแต่หลังจากนั้นไม่จบครับ
อย่าไปเถียงกันต่อแต่ไม่เคยเห็นนะครับคือแค่เถียงกัน
ผู้สินให้ใบแดงโดยตรงเลยครับไม่มีเหลืองก่อน ออกทั้งคู่เลยครับ ออกทั้งคู่
แล้วก็ต่อเนื่องจากจังหวะจุดโทษเรดามาเกสนะครับ
ยิงเข้าไปไม่พลาดชลบุรีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
ก็เท่าเทียมกันเหลือฝั่งละสิบ ใช่ครับแล้วก็แลกกันเลยครับ
หลังจากนั้นครับจังหวะของนูรูนนะครับความเร็วหักเข้ามา
โดนทางเรนันมาเกสนะครับมงยัดไส้เข้าไปเลยครับ
ชมบุรีชนะ สองหนึ่ง นะครับแซงชนะคว้าชัยสองนัดติด

ส่วนศรีสะเกษนั้นยังอยู่ที่ สิบหก นะครับมี สาม คะแนน
ไปดูเกมคู่ระหว่างราชบุรีกันบ้างนะครับชุดสีส้ม
เปิดบ้านชนะ บีซีเทโรไป หนึ่งศูนย์ นะครับ
ลูกยิงไกลของนพลโผดมดูนะครับ ไกลมากครับ
ไกลมากเรียบร้อยเลยครับนาทีสิบแปดนะครับ
พุ่งชนเสาเข้าไปเด็ดขาดมากแต่ว่าราชันมังกรนะครับ
เจ้าถิ่นราชบุรีเหลือสิบคนนาทีแปดสิบแปดช่วงท้ายเกม
เพราะว่าอภิวัตงวดลำหินไปโดนหลังที่สอง
ย้อนหลังจากการทำฟาวไมเคิลเอ็นรี่กลางสนามนะครับ
จบเกมราชบุรีก็รั้งอันดับเจ็ดมีแปดคะแนนเท่ากับเทโร
แต่ว่าประตูได้เสียเป็นรองทำให้เทโรนั้นอยู่อันดับหกนะครับ
ครับ สุโขทัยกันบ้างครับ
เปิดบ้านแพ้กับสุพรรณบุรีไปสองต่อสามนะครับ
ว่าจะไล่ตีเสมอได้ถึงสองครั้งแต่ว่าทีมเยือนมาได้ประตูชัยนะครับ
ในช่วงท้ายเกมนาที แปดสิบแปด จังหวะนี้ครับเตะมุมจากชับปุย
ลูกแรกนี่ดีดส้นสวยงามมากนะครับแล้วมาหม่งลูกนี้ก็หม่งยาก
ทำให้ทีมเก็บสามคะแนนหลังจบเกมสุโขทัยครับเปิดตัวโค้ชเบ้นะครับไพโรจน์บวรวัฒนดิลก
เข้ามาเป็นกุญสือคนใหม่ของสุโขทัยแทนที่สมชัยมากมูล
เบ๊ก็บอกว่าหลังมาหวังจะพาทำทีมให้ดีขึ้น
กว่าที่เป็นอยู่ตอนนี้ที่รั้งอันดับสิบหกมีเพียงแค่สามแต้ม
ทิ้งท้ายว่าไม่กดดันที่มารับงานเผือกร้อนในครั้งนี้
แล้วก็บอกว่างานชิ้นนี้เนี่ยนะครับร้อนกว่าที่เคยรับมาสมัยทำโอสถ อืม
ระบุรีแล้วก็ซูเปอร์ฮอเวอร์แต่ก็เชื่อว่าจะผ่านไปได้ครับ

ถูกต้องครับเป็นคนที่รับงานกดดันได้ดีนะครับโค้ชเป๊
ส่วนผลอีกหนึ่งคู่ซุปเปอร์พาวเวอร์สมุทรปราการนะครับแพ้พัทยายูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสาม
ผ่านนัดที่หกครับเมืองทองยูเต็ดสุดยอดมากนะครับ
คะแนนนะครับชนะรวดแล้วก็ยังไม่เสียประตู

ที่ลงทุนเยอะก็ถือว่าผลการแข่งขันเป็นที่น่าพอใจ

อยู่อันดับสี่หลังจากนี้ไทยลีกจะพักเบรกให้กับทีมชาติไทยนะครับ
เพื่อทำศึกบอลโลกรอบคันเลือกและจะกลับมาแข่งขันวันที่ สาม เมษายน
ซึ่งวันนี้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยนั้นจะมีกำหนดรายงานตัวเวลา สิบเอ็ดโมงเช้า
และจะลงซ้อมทันทีในช่วงเย็นครับครับเรื่องของทีมชาติครับพี่ซิโก้
กิริศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งไปดูเกมไทยลีกที่การท่าเรือเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับบุรีรำไปศูนย์ศูนย์
ก็พูดถึงสาเหตุที่ไม่เรียกสุประโชคสารชาติดาวรุ่งฟอร์มแรงของบุรีรัมย์เนี่ยมาติดใน ยี่สิบเก้า คนแรก
ที่มีรายงานตัววันนี้เช่นกันแต่ล่าสุดสุประโชคในบาดเจ็บจากเกมนี้นะครับ
ก็ต้องพักสองเดือน ถือว่าเคราะห์ร้ายมากทำให้ทางยศวัฒน์ มณฑาเพื่อร่วมทีมบุรีรัมย์เนี่ย